เบิกเนธพระแม่ธรณี มาทำพิธีกับหลวงพ่อสง่า หรอ
ขอให้ขายที่ดินตรงนี้ได้
และคุณเชื่อไหมฮะว่าที่ดินที่เขาขายได้เนี่ย

ดีใจบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของไทยเนี่ยแม่นเป๊ะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปช่วงหนึ่งที่เขาทำพิธีกันอยู่นะฮะ
โอ้โหคุณอย่างนี้หลวงพ่อสง่าดังไกลถึงต่างแดน
เดี๋ยวต้องมีชาวต่างชาติมาอีกเพียบแน่ดิฉันว่า
มีสิฮะมาขอขอเสร็จทำพิธี
ทำพิธีเสร็จโอ้ขายที่ดินได้ สามแสนสามหมื่น ล้านบาทนะ
สวมเสื้อดำนี้มาพร้อมกับครอบครัว
กราบขอพรกับหลวงพ่อสง่าหรือว่าพระครูวิสิตธรรมโสพล
ท่านเจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดงที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
แล้วก็เจอมือเจอไม้ตามความเชื่อตามการทำพิธีของหลวงพ่อนะฮะ
หลังเกิดเรื่องราวเหลือเชื่อเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ก่อนหน้านั้นประกาศขายที่ดินโอ้โหประกาศมานับเดือนเลยนะคุณนะ
ไม่ใช่นับเดือนอย่างเดียวหลายเดือนด้วยซ้ำ
แต่ไม่มีใครติดต่อขอซื้อที่ดินเลย
นำโฉนดมาทำพิธีเบิกพระแม่ธรณีนะครับที่วัดแห่งนี้กับหลวงพ่อสง่าเนี่ยแหละฮะ
พอทำพิธีกับหลวงพ่อสง่าได้เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์
ไม่รู้ว่าหลวงพ่อสง่าเป่าเพียงกับโฉนด
แล้วอยู่นะคุณนะเขาบอกว่ามีคนติดต่อมาขอซื้อซื้อที่ดินบ่อน้ำมันของเขา
ได้เงินทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่น ล้านบาทไทย
โอ้มายกอด จึงพาครอบครัวมาทำบุญกับหลวงพ่อสง่าอีกครั้ง
ก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศบลูไนเขาบอกโอ้โห
ฟังเสียงสัมภาษณ์เขาผ่านล่ามนะครับ
แต่อันนี้เรายังสงสัยอยู่ตกลง มูลค่าเท่าไหร่ฮะ มูลค่าใช่ไหม
สามพันกว่าล้านไทยหรือว่าสามแสนกว่าล้านไทย
หรือว่า สามพัน ล้านเป็นสกุลเงินอื่น อ่านะฮะ

เอาเป็นว่าเขาก็เชื่อเหลือเกินว่าหลวงพ่อสง่าท่านให้โชคแล้วนะฮะ
หลวงพ่อสง่าท่านเจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดง
ก็เปิดเผยบอกอาตมาเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อยงยุทธ์
อดีตท่านเจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดงแห่งนี้แหละครับ
แล้วก็ท่านเป็นอดีตพระเกจิอาจารย์ดังแห่งจังหวัดชมบุรี
ส่วนหลวงพ่อสง่าก็สืบทอดพิธีเบิกพระแม่ธรณีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคุณ
คิดค่าครูแค่ ยี่สิบเอ็ด บาท

โฉนดเต็มวัดไปหมดเลย คน เอาโฉนดมาให้หลวงพ่อสง่าเนี่ยทำพิธีเพื่อให้ขายที่ดินได้ โอ้โ ฮ
และค้าขายดีค้าขายร่ำรวยและปลอดภัยโดยจะทำพิธีในวันเสาร์เท่านั้น
คือใครอยากขายที่ดินนะคุณเอาโฉนดมาให้หลวงพ่อสง่าทำพิธี
ส่วนใครที่ซื้อที่ดินแล้วและอยากทำมาค้าขึ้นในที่ดินผืนนี้
เอาโฉนดมาให้เจิม เอาโฉนดมาให้ทำพิธีอีก
โอ้โหนี่แหละฮะชาวบรูไนเขาเลยเชื่อเลยนะ
ใช่นี่หลายคนดูบอกว่าอยากเป็นแบบนี้บ้าง
อันดับแรกต้องมีโฉนดก่อนค่ะ

ต้องมีโฉนดที่ดิน หรือว่าท่านจะไปซื้อที่ดินใช่

ใช่โหจะสามแสนล้านหรือสามพัน

จริงเอาดิฉันสามล้านดิฉันดีใจแล้วอะ